มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นกลางวันแสก
เรื่องนี้มันเกิดการรับรู้ขึ้นตอนที่เจ้าของบ้านที่โดนตีนแมวคนนี้
ย่องไปขโมยของ แล้วตินแมวถูกจับได้ค่ะ ครับ
ก็เลยได้คุยกันระหว่างเจ้าของบ้านกับตีนแมว
ตีนแมวถามเจ้าของบ้านบอกเลี้ยงกุมารทองไว้หรือเปล่า
เจ้าของบอกเลี้ยงแสดงว่าที่ตีนแมวเห็นน่ะอันนั้นคือกุมารทอง ครับ
ตำรวจชุดสืบของสพบางแก้วมันมาจากที่ตำรวจเนี่ยเขาไปจับตัว
นายกุลภพชัยพิเดช คนนี้ไปลักทรัพย์ในเคหสถานเจ้าของบ้านหกหลัง
แล้วก็แกะรอยจนพบว่าออกไปจากพื้นที่บางแก้วแล้วไปอยู่แถวประเวศ

เจอทรัพย์สินซ่อนอยู่ในถังแช่น้ำแข็ง

ผู้เสียหายสองคนเป็นเจ้าของบ้านสองหลังในหมู่บ้านเดียวกันเลย
กลางวันแสกถึงสองวันติด
แล้วก็ก่อเหตุวันเดียวขโมยของในบ้านสามหลังด้วยกัน
ซึ่งลูกบ้านของหมู่บ้านนี้ต้องจ่ายค่าส่วนกลางปีละ สองหมื่น บาทกว่า
ก็ยังไม่หนีไม่พ้นนะคะยังโดนขโมยได้
แล้วไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังนึงเนี่ยเขาก็มาดูตัวอาจจับขโมยได้แล้ว
เจ้าของบ้านเขาก็มาก็มาดูตัวหัวขโมยก็ปรากฏว่ามาคุยกับในบูมนะคะ
ก็สอบถามว่าพระที่ขโมยเข้าไปเนี่ยเอาไปที่ไหนยังไงนะคะ
บูมพอเจอเจ้าของบ้านคนนี้ถามว่าพี่พี่เป็นเจ้าของบ้านหลังไหนนะคะ
พี่เลี้ยงกุมารไหมโอ้โหเธอบอกว่าพอในบูมถามแบบนี้เธอนึกออกเลย
เพราะในบูมเนี่ยเล่าบอกว่าผมเนี่ยหลังจากงัดเข้าบ้าน
ก็ค้นหาของชั้นล่างกำลังจะเดินขึ้นไปชั้นสองตรงเนี้ย นะคะ อืม
จะไปที่ห้องนอนในบูมบอกว่าผมเจอเด็กผมจุกสองคน
ถอดเสื้อเท้าเอวขวางบันไดเอาไว้ ตอนนั้นรู้ทันทีเลยไม่ใช่คน
หัวขโมยบอกเจ้าของบ้านแบบรู้ทันทีเลยไม่ใช่คน
คราวนี้วิ่งออกจากบ้านเลยค่ะนะคะซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่า
เลี้ยงกุมารทองไว้จริงเธอตั้งชื่อด้วยว่าพี่จุกกับพี่จันทร์
ได้มาจากวัดแถวสวนหลวงเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว
เอาไปฟังเจ้าของบ้านหลังนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ เราก็ถามเขาว่า อ่าเจอตรงไหนเจอยังไงเขายืนลักษณะไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่เขาเจอเขาจะใส่เสื้อผ้าเอ้ยเขาไม่ใส่เสื้อผ้านะคะ ใช่แต่ว่าใส่กางเกงอะ มีสายสังวานใช่แต่จริงๆตอนโจรมันขึ้นน่ะ กุมารพี่มีทองทุกองค์เลยนะคะพี่จะซื้อให้ใส่ทุกองค์แต่ตอนนี้เอาออกไปก่อนเนาะ กมีสายสังวาน ออกก่อนกลัว เห็นว่า ลัว
ถ้าให้โจรมาเนี่ยไม่มาแล้วใช่ไหม มันบอกว่าถ้าขึ้นอีกรอบนึงเอาไหมมันบอกไม่เอาไม่ขึ้นแล้วกลัว อ๋อเรื่อง โอ้โหอัน คือ ใช่ไหมคุณกายว่าใช่ไหม ใช่ไหม

กลายเป็นว่าเป็นเรื่องลี้ลับไปแล้วนะตอนนี้เนาะ ในข่าวนี้ นะ ใช่หรือเปล่า
แต่ถามผู้ต้องหานะ คือเราก็ไปคุยกับผู้ต้องหา ครับครับ
มันยังไงคะเนี่ยซึ่งตำรวจเนี่ยเตรียมขังวันพรุ่งนี้แล้ว
ผู้ต้องหาบอกเจอแบบนั้นผู้ต้องหาบอกใช่นะครับ
มั่นใจตั้งแต่ตอนเห็นเลยว่ากุมารแน่แต่บอกใครไปก็ไม่เชื่อ
ตัวเองยังไม่เชื่อเลยแล้วถามว่าไปอีกไหมไม่ไปแล้ว
กลัวบอกอย่างนี้เลยไปขึ้นบ้านขโมยของมาหลายหลัง
มีหลังนี้นี่แหละที่เจออะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
หน้าตาเป็นไงหน้าตา หน้านิ่งครับ ตาโต ใช่ครับ ตาโต
เมามาหรือเปล่าเองอะ ไม่ได้กินเหล้าดูดบุหรี่ครับ ไม่ได้ติดยาครับ
ถ้าให้ไปบ้านนั้นอีกรอบมึงเอาไหม ทำไมฮะ แมว แมวเว้ย
เหรอคิดว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นอะไรแน่ ก็น่าจะเป็นกุมารแหละ
ผมก็ไม่เคยเห็นไงครั้งแรกในชีวิตเลยพี่ครับ ยืนยันว่าไม่ได้เมา
ไม่ได้เสพไม่ได้อะไรมานะ เออ ผมไม่ได้เสพตรวจเยี่ยวผมก็ได้
คิดว่าเป็นกุมารแน่นอนเลย ใช่ครับ นี่ครับไม่ไปแล้ว ถามปุ๊บตอบเร็วเลย
ใช่ใช่ ครับอะไรนะบอกว่าไม่ได้เมาด้วยใช่ไหม ไม่ไป
ไม่ได้เมาไม่ได้ ใช่ไหมคุณกายว่าใช่ไหม? ยาก็ไม่ได้เสพนะครับ
ผม นี่อยากได้คำตอบจากผมจังเลย ตอบยังไงดี แต่ว่า แต่ โอ้โ ฮ เขา เขาบอกว่าเขาเห็นเลย อะ
แล้วยืนเท้าเอวมองอยู่อะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นวิจารณญาณนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมีไหมที่บ้าน อ๋อโอเค ไม่ได้เลี้ยง
แต่เจ้าของเขาบอกเขาเลี้ยงใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนะ
เพราะว่าเจ้าของได้เจอกับหัวขโมยอะ แต่ผู้ต้องหาเนี่ยอยากจะกลับไปอีก
เขาไม่ได้ไปแล้ว น่าจะ ติดคุก ติดคุกแล้ว คราวนี้ นะครับ เขา ไม่ไปเขา ไม่ได้ไปค่ะ